คุณผู้ชมครับวินาทีสำคัญที่ครอบครัวนี้
จะมากู้วิกฤตแก้หนี้ไปฟังเฉลยพร้อมลุ้นเงินรางวัลกันนะครับเอาใจช่วยครอบครัวของคุณเจี๊ยบจากจังหวัด
ทองในการตอบคำถามสี่ข้อครับตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่น บาท ตอบถูกสามข้อรับ หนึ่งแสน บาท ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ

ถึงหนึ่งล้านบาท
นั่งกระหยิ่มยิ้มย่องกับการตอบคำถาม
เอาใจช่วยนะเอาใจช่วยจริงนะ

แล้วทางรายการก็อยากให้โอกาสจริงนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วเรามาฟังเฉลยไปพร้อมกันเลยครับ

ถ้าอย่างนั้นผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่อง

เสาหลักเมืองที่ประดิษฐานอยู่ในศาลหลักเมืองจังหวัดอ่างทองทำจากไม้อะไร

คุณเจี๊ยบเลือกตอบตัวเลือกที่สองไม้ชัยพฤกษ์

นี่นะครับ ห้าพันบาทนั่นหมายความว่าสตาร์ทมายังไม่ผิด

ล้านได้นะครับ ถูกหรือไม่ถูก

เสาหลักเมืองซึ่งประดิษฐานอยู่ในศาลหลักเมืองบนแท่น
แปดเหลี่ยมพื้นปูด้วยหินอ่อนทำจากไม้ชัยพฤกษ์ซึ่งถือว่าเป็นไม้มงคลนะครับ
เพราะฉะนั้นครอบครัวของคุณเจี๊ยบจากจังหวัดอ่างทองนะครับ
ตอบถูกข้อแรกรับเงินทุนต่อชีวิต ห้าพัน บาท
พร้อมไหมครับที่จะฟังเฉลยข้อต่อไป

จัดให้ครับผมจะเลือกเฉลยจากเรื่องยอดรักสลักใจครับ
ยอดรักสลักใจเสียชีวิตมาแล้วกี่ปี

ซึ่งคุณจ๊อปเลือกตอบตัวเลือกที่สี่ สิบเอ็ด ปีซึ่งเป็นคำตอบที่

ข้อสองตอบถูก หนึ่งหมื่นบาท

ผิดนะครับ
แอ้วยอดรักสลักใจของเรานี่เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งตับนะครับ
เมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม
เสียชีวิตมาแล้วสิบปี
แค่ปีเดียวเองพี่จ๊อปเอ้ย
ถือว่าเราก็ทำได้เต็มที่แล้วนะครับ

เฉลยจากเรื่องใบยอครับ
ข้อใดไม่ใช่สรรพคุณของใบยอ

ซึ่งคุณเอ๊เลือกตอบตัวเลือกที่สองขจัดเห่าซึ่งเป็นคำตอบที่

ถ้าถูกข้อนี้นะครับได้รับเงินหนึ่งหมื่นบาท

คุณของใบยอทั้งหมดเลยสามตัวเลือกนั้นใช่ทั้งหมดเลยนะครับ
มีอยู่ข้อเดียวที่ไม่ใช่สรรพคุณของใบยอ
นั่นก็คือตัวเลือกที่สี่ป้องกันอาการปวดไมเกรน
ไม่เป็นไรนะจ๊ะพี่เอ๊จ๋า
โถแม่คุณเอาใจช่วยกัน
เอ้าภาวนาว่าข้อต่อไปนี่ขอให้ได้เงินหมื่นกลับบ้านนะครับ
ลุ้นเงินหมื่นกันเป็นข้อของเด็กน้อยนะครับในเรื่องนี้นะฮะ
เรื่องวัดกำแพงครับ
พระครูประการวุฒิคุณหรือหลวงพ่อตุม
บวชจนกระทั่งมรณภาพรวมทั้งสิ้นกี่พันศา
ซึ่งน้องเนยเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่ง หกสิบพันศาซึ่งเป็นคำตอบที่

ภาวนาว่าขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
อย่างน้อยก็ยังได้หนึ่งหมื่นบาทกลับไปบ้าน

ผิดนะคะ
คำตอบที่ถูกต้องนั้นก็คือตัวเลือกที่สอง

ทำไมพี่เอคิดว่าหกสิบสามพันศา
กรรมการวัดเขาเคยพูดว่า

พ่อครูตายหกสิบสามพรรษา

ครอบครัวของคุณเจี๊ยบจากจังหวัดอ่างทองนะครับ
รับทุนไปต่อชีวิตในวันนี้ ห้าพัน บาทครับ
นี่ก็คือเกมการแข่งขันคล้ายกันครับกับที่เราซื้อลอตเตอรี่
เราไม่รู้หรอกว่าเลขจะออกอะไร
ขอบคุณคนในครอบครัวนะครับที่ถือว่าตรงนี้คือโอกาส
ทุกคนมาใช้โอกาสตรงนี้อย่างเต็มที่นะครับ
รวมถึงข้อมูลดีแบบนี้เรื่องราวชีวิตดีในวันนี้
เจี๊ยบพี่นับถือในน้ำใจของหนูนะ
กล้าหารที่จะสามารถลุกขึ้นมาต่อสู้
เพราะด้วยความรักพ่อเป็นห่วงพ่อ
กลัวว่าพ่อจะหมดลมหายใจไปแล้วเราไม่ได้ทำหน้าที่ลูกที่ดี
แล้วก็อยากจะฝากบอกกับเจ้าหนี้นะครับ
ว่าขอความกรุณาอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
ให้กับครอบครัวนี้ได้สามารถลืมตาอ้าปาก
แล้วเธอกลับมาในครั้งนี้ก็หวังที่จะมาตอบแทนพระคุณผู้มีพระคุณนะครับ

มีกำลังที่พอจะช่วยเหลือครอบครัวของน้องเจี๊ยบ

เขาจะได้ลืมตาอ้าปากได้อย่างน้อย
อาจจะมีเงินทุนสักก้อนหนึ่งเพื่อที่จะไปต่อลมหายใจ

เดี๋ยวขึ้นเบอร์บัญชีไว้ให้ที่นี่นะครับ
อนุญาตทางทีมงานและทางคุณผู้ชมด้วยนะครับ
ขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามานะ
เป็นกำลังใจให้นะขอบคุณมากครับ
เรื่องราวชีวิตของคุณเจี๊ยบในวันนี้

ที่พบกับวิกฤตแล้วก็ต่อสู้กัน

ลูกหลานจะเดินไม่ได้กันทั้งบ้าน
เวลาที่เวลาจะเอาหลานไปอาบน้ำ
ก็ต้องหามใส่ผ้าห่มกันไป
แล้วก็จะมีลูกสาวเนี่ยต้องไปหากินกันต่างจังหวัดไปขายของกันที่จังหวัดสระบุรี
แต่วันนี้นะครับได้รับทานน้ำใจจากคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านได้ร่วมกันบริจาคมา เป็นจำนวนเงินห้าแสนกว่าบาทครับ
แล้วที่ชื่นใจไปมากกว่านั้นก็คือลูกสาวที่ต้องไปตุเรงตุเลงขายของต่างจังหวัดตอนนี้เขาได้กลับมาอยู่กับครอบครัวได้กลับมาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วครับ
ผมขออนุโมทนาบุญและขอขอบพระคุณในน้ำใจของทุกท่านด้วยนะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ
พบกับผมและคำถามสี่ข้อลุ้นเงินรางวัลสูงสุดนะครับหนึ่งล้านบาททุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองในเกมต่อชีวิตนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
เงินรางวัลที่ได้ห้าพันบาทในวันนี้จะเอาไปซื้อของให้พ่อที่นอนป่วยอยู่ค่ะ
ขอบคุณรายการเกมต่อชีวิตนะคะ
ที่ให้ได้มาสู้เพื่อพ่อค่ะ